ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้านะครับได้มีการสั่งโยกย้ายสี่เสือสำคัญครับ
สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ครับที่ทหารนั้นบุกจับกลุ่มโต๊ะพนันบอลในพื้นที่เขตพระโขนง

พลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วมผู้บังคับการตำรวจนครบาล ห้า
มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
ในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลพระโขนง
โดยให้พันธุ์ตำรวจเอกจากจิตธรรม รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล ห้า

พร้อมมีคำสั่งให้พันตำรวจโทวิทูลขุนบุญจันทร์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม
รักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลพระโขนง
พันตำรวจโทสมสิทธิ์สันทัศนโชคสารวัตรป้องกัน
ปราบปราม พันตำรวจตรีสรรเพชรจิระอัครากุลสารวัตรป้องกันปราบปรามและร้อยตำรวจเอกจักรเรศอุปถัมภ์รองสารวัตรสืบสวน
ไปปฏิบัติราชการที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าหลังปล่อยให้พื้นที่ที่ดูแลมีโต๊ะพนันฟุต
บอลแล้วถูกทหารเข้าจับกลุ่มเมื่อวานนี้ พลตำรวจตรีปรัชชัยใจชาญสุขกิจ ผู้บังคับการตำรวจภูธรสมุทรสงครามแถลงข่าวจับกุมนายบุญยฤทธิ์แสงทับทิมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดพิษณุโลก
หลังแอบอ้างนำรูปผู้กำกับการเมืองสมุทรสงครามไปลงใน เฟซบุ๊ก โดยใช้ชื่อว่าเสี่ยโจมหาการ ประกาศขายอาวุธปืน และมีเหยื่อหลงเชื่อสองคน
โดยได้เงินไปแต่ไม่ได้ของ ผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก ดังกล่าวจริง
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการต่อไป
นางวันเพ็ญธนธรรมสิริ นางสิริรัตน์แซ่ตั้ง พี่สาวและภรรยานายชูวงศ์แซ่ตั้ง อดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ พร้อมทนายความ
เข้ายื่นหนังสือที่เป็นหลักฐานเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของนายชูวงศ์ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับคดีการโอนหุ้นที่สำนักงานอัยการสูงสุด
เพื่อขอความเป็นธรรมในการพิจารณาคดีการโอนหุ้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้ง
หลังอัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรและผู้ต้องหาอีกสามคนในคดีการโอนหุ้นของนายชูวงศ์มูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาท
หากอัยการสูงสุดและสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันไม่สั่งฟ้องผู้ต้องหา ทางครอบครัวนายชูวงศ์เตรียมยื่นฟ้องคดีต่อศาลเอง